ความเชื่อความศรัทธาสำหรับใครที่นับถือพญานาค
จะพาไปที่นี่เลยสารเจ้าแม่นาคี
เขาว่ากันว่าไปขอโชคขอลาบเสริมสิริมงคล
แต่ว่าสารเจ้าแม่นาคีอยู่ที่ไหนตามไปดูค่ะ
มาที่นี่เลยทะเลสาบท่ามะนาว
ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสุโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

เตรียมตัวเลยนะคะขึ้นเรือรับส่งมุ่งหน้าไปยัง

นี่จำได้ไหมไม่ได้พาไปนานเหมือนกันนะ
นี่แหละค่ะภายในสถานที่แห่งนี้นะคะ
ก็จะมีสารเจ้าแม่นาคีผู้ที่พญานาคเป็นหลานพ่อปู่ศรีสุโธนะ
ประดิษฐานอยู่ตามที่เราดูละครกันไปนั่นแหละ
ชาวบ้านที่นับถือแล้วก็ศรัทธาทั้งในและนอกพื้นที่
ก็พร้อมใจกันมากราบไหว้ท่านเสริมสิริมงคลเพื่อลุ้นโชคลาภ

วันก่อนนี้มีสาธุชนมากราบไหว้มากมายรวมถึงมีการ
จุดจุดจุดจุดทูบเสียงทาย

นี่เพื่อที่จะเอาเหล็กเด็ดเนี่ยนะคะ
ไปเสี่ยงโชคในโค้งสุดท้าย

ก็หวังว่าจะโชคดีมีชัยกันไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดูนะ

ถ้าหากว่าไหว้หลานแล้วไม่พอค่ะ

ไปไหว้พ่อปู่แม่ย่ากันไง
ไหนอยู่ที่อุดรแล้วก็ไปต่อกันเลยนะคะ

อาปู่จ๊าย่าจ๋า

คือวันนี้เขามีการบวงสวงด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นพิธีศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายอย่าง
แล้วก็จะมีเครื่องไหว้เครื่องถวายอย่างนี้เยอะแยะนะคะ
ที่นี่บ้านดุงอุดรธานีค่ะก็คือที่เกาะคำชโนธนั่นเองนะคะ
มีนักท่องเที่ยวสาธุชนที่เลื่อมสายศรัทธาในพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา

ก็ปีใหม่แล้วไงจะมาถึงแล้วเนี่ย
ก็เลยมาขอโชคขอลาบขอพรปีใหม่กันหน่อย
แต่ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมอย่างนี้ไปกันหลายคนไม่ต้องห่วงนะ
เพราะว่าทางเกาะคำชโนธเขาก็มีการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดเหมือนกัน
เอาล่ะเมื่อไปถึงแล้วค่ะเราไปที่ลานบวงสวง
เราจะเห็นการตั้งโต๊ะถวายของไหว้ให้กับพ่อปู่พญา
รวมถึงมีการแก้บนและจัดพิธีเปิดทรัพย์รับโชคด้วย
และนี่นะคะและนี่คือแม่หมอนาคีวังนาคินค่ะรำบวงสวงถวายพ่อปู่และแม่ย่ากันอีกด้วย
ใช่นาคน้อยไหมนะอ่าใช่ไม่ใช่ก็ดูกันเอาแล้วกันนะ
พอทำพิธีบวงสวงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะคนที่มาร่วมพิธีก็ไม่แคล้วอะค่ะที่จะไป
ไปไปไหน ไปส่องอ่างน้ำมนต์ นี่อยู่บริเวณโต๊ะบวงสรวงนี่แหละ ไปไหน ไป
แต่ถ้าดูแล้วมันไม่ชัดมันดูยากเหลือเกินไปจุดทูปเสี่ยงทายก็แล้วกัน
งานนี้เห็นอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะก็หวังว่าสิ่งที่เห็นก็จะนำโชคลาภมาให้แต่ละคนแล้วกันเนาะ
เอาบรรยากาศมาให้ดูกัน โอ้นี่ไงชอบจริงนะเอาบรรยากาศแบบนี้มาให้ดูเนี่ย
คุณผู้ชมก็จะได้ตามดูไปแบบเพลินไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลใช่ดูตลอดข่าวนี่แหละ
มันเหลืองอล่ามไปหมดเลยอะ อันนี้ก็ ภาพมันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจน เอาเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นที่เธอไม่ชัดเจน น่าจะเป็นกล้อง กล้องมันไม่ชัดเจนเพราะมือมันสั่นไปหมดไงน่าจะเป็น ที่อ๋อ
ดิฉันว่าทูบก็ไม่ชัด ใช่ค่ะมันไม่ชัดมันเบลอไปหมดเลย